นั่นก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาปากท้อง
โดยเฉพาะสิ่งที่รัฐบาลเสนอให้แก่ประชาชนนะครับ
มาตรการลดค่าครองชีพที่ออกมาเมื่อสองวันก่อน
หลายคนก็เริ่มมีเสียงสะท้อนออกมาแล้ว

หรือว่าบางกลุ่มจะสามารถใช้มาตรการอะไรเหล่านี้ได้หรือเปล่า

ดังนั้นวันนี้ฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจาย
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยนะครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ

ขีดเส้นใต้เรื่องของมาตรการสิบข้อ
ที่ออกมาช่วยลดค่าครองชีพประชาชน
อันนี้ก็ต้องตามดูเพิ่มเติม
เพราะว่ายังมีความเห็นแย้ง
ความเห็นแย้งวันนี้ที่เราได้เห็นในหัวข่าว
ก็คือเรื่องระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้าน
รัฐบาลกับฝ่ายค้านเปิดศึกสิบมาตรการ
ฝ่ายเพื่อไทยฝ่ายค้านเขาบอกว่า
แค่แก้จุดเล็กเท่านั้น
แต่ฝ่ายรัฐบาลโดยโฆษกรัฐบาลคุณนัทธนากร
บอกว่าช่วยคนได้ตั้งสี่สิบล้านคน
คืออ่านแต่หัวข่าวก็พอจินตนาการได้
ว่าแต่ละฝ่ายมีเหตุผลอย่างไร
มันเป็นเรื่องมุมมองของทางการเมือง
แต่ว่าที่เป็นของจริงของแท้
ต้องฟังจากกลุ่มที่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยา
หนึ่งกลุ่มจักรยานยนต์ เป็นวินรับจ้าง
จักรยานยนต์วินรับจ้างบอกช่วยสองร้อยห้าสิบบาทไม่พอ
คือรายละเอียดของโครงการนี้
ให้ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกไว้เนี่ย
จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คน
รัฐบาลจะจ่ายให้เดือนละสองร้อยห้าสิบบาท

แล้วที่คิดกันก็คือว่าจะเริ่มจ่ายได้ตั้งแต่เดือน
พฤษภาพฤษภามิถุนากรกฎาสามเดือน
พอมาตรการออกมาชัดเจนเป็นแบบนี้
วินมอเตอร์ไซค์ เขาก็บอกว่า
มันไม่พอหรอก เดือนละสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ย
คือเขาให้ข้อมูลว่า ปกติวินมอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ย
จะจ่ายค่าน้ำมันวันละร้อยห้าสิบบาท
เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ใกล้ใกล้สามพัน
ทีนี้พอรัฐช่วยมาสองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน
เขาถามว่ามันแล้วมันจะช่วยอะไรได้

แล้วอีกยี่สิบกว่าวันจะทำยังไง

มาตรการที่ดีที่สุดคือ
ต้องลดค่าน้ำมันลงมา
จะลดค่าน้ำมันลงมาได้ก็ต้องลดภาษีน้ำมัน
ปรับลดเงินกองทุนน้ำมันลดค่าการตลาด
ถึงไม่ถาวรก็ชั่วคราวก็ยังดี
นี่เห็นไหมฮะข้อเสนอเขาตรงกับข้อเสนอของคุณสนทิรัฐ

อดีตรัฐมนตรีพลังงานที่ผมเอามาขีดเส้นใต้เมื่อวาน
เพราะว่าเขาเจอปัญหาแบบเดียวกัน
แล้วเขาก็บอกตรงกันว่าไอ้สองร้อยห้าสิบบาทที่ได้มาต่อเดือนเนี่ย

ซื้อข้าวกินมื้อเดียวก็หมดแล้ว
เขาเรียกร้องให้รัฐบาลใช้มาตรการลดราคาน้ำมันลงมาเหมือนกัน
จะได้ช่วยเหลือกันทั่วถึงกว่านี้
แต่ปัญหาคือ รัฐบาลจะเอาเงินมาจากไหนล่ะครับ
รัฐมนตรีคลังคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์
ยืนยันว่าฐานะทางการคลังของรัฐบาลยังมั่นคงอยู่
การจัดเก็บภาษีเก็บรายได้ยังทำได้ตามเป้าหมายอยู่
แต่ว่าในมุมมองของนักธุรกิจภาคเอกชน
ลองฟังคนนี้หน่อยคุณเศรษฐาทวีสิน
คุณเศรษฐานี่เขาเป็นประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริจำกัด
เขาบอกว่ารัฐบาลมีความจำเป็นต้องกู้เงินเพิ่มอีกจำนวนมาก
เพื่อดูแลเศรษฐกิจให้ขยายตัว
จากที่ได้รับผลกระทบจากโควิดและสงครามรัสเซียยูเครน
ขอฟันทงเลยว่ารัฐบาลต้องกู้เงินมาดูแลเศรษฐกิจเพิ่ม
แล้วต้องกู้ในจำนวนที่มากด้วย
แต่บอกไม่ได้ว่ามากเท่าไหร่เพราะตนไม่รู้ฐานะการเงินของประเทศที่แท้จริง
แต่ว่าจากข้อมูลที่เปิดเผย
จะเห็นว่าประเทศไทยมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง
มีเงินกองทุนสำรองระหว่างประเทศมากที่สุดติดท็อปเทนของโลก
มีสัดส่วนหนี้สาธารณะอยู่ที่ห้าสิบ
ก็เลยจะทำให้รัฐบาลไทยเนี่ยมีความสามารถกู้เงินได้อีกมาก
ถ้าจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับเศรษฐกิจ
แม้ว่าจะกู้เพิ่มมากขึ้นก็ตาม
คือฟังในความหมายของคุณเศรษฐาเนี่ย

มาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ

กู้เพิ่มมาแล้วจะไปเติมตรงไหนยังไงเดี๋ยวคอยดู

ผมขีดเส้นใต้ไปเมื่อวันก่อนว่า
คนในเมืองคนที่ไม่ใช่เศรษฐกร
ไม่ใช่เกษตรกรคนที่ไม่ใช่ชาวไร่ไม่ใช่ชาวนาไม่ใช่ชาวสวน

มันกระทบต่อรายรับรายจ่ายในครอบครัวยังไง
แพงทำให้เดือดร้อนกันแค่ไหน

เมื่อวานเนี่ยท่านออกมาให้สัมภาษณ์ยาว

พี่น้องชาวไร่ชาวนาลองฟังนายกหน่อย

ท่านมีความเป็นห่วงกับสถานการณ์ปุ๋ยขาดแคลน
เนื่องจากใกล้เริ่มฤดูการเพาะปลูกแล้ว
กระทรวงพาณิชย์ ให้ไปสำรวจปริมาณปุ๋ยที่มีอยู่ในสต๊อก
แล้วการจัดหาปุ๋ยเพิ่มเติมให้เพียงพอ
นายกบอกว่าได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งประสานงานกับภาคเอกชนที่ประกอบธุรกิจนำเข้า
เพื่อหาหนทางนำเข้าเพิ่มเติมให้ได้มากที่สุด
โดยราคาอาจจะต้องแพงขึ้นบ้างอันนี้ต้องยอมรับ
รัฐบาลก็มีแนวคิดว่าเออเราจะช่วยกันยังไงได้บ้าง
เช่น ใช้มาตรการทางการเงินช่วยปล่อยเงินกู้พิเศษ
เงินกู้ระยะยาวดูแลเรื่องดอกเบี้ยเหล่านี้เป็นต้น
แล้วนายกก็บอกว่าได้มอบแนวทางในการบริหารจัดการปุ๋ยว่าหนึ่ง
จะต้องไม่ขาดนะ รัฐบาลต้องหาปุ๋ยเพิ่มมาจากต่างประเทศเข้ามาให้เพียงพอนะ
สอง ราคาปุ๋ยต้องเป็นราคาที่เกษตรกรสามารถรับภาระได้นะ
แล้วก็ได้กำชับว่าการดำเนินการตามมาตรการนี้
จะต้องไม่เปิดโอกาสให้มีบุคคลหรือกลุ่มใดเข้ามาหาผลประโยชน์
ภาพ นอกจากนี้ท่านได้สั่งการให้กระทรวงการคลัง
สำนักงบประมาณและกระทรวงต่างประเทศให้ประสานงานกับต่างประเทศว่า
จะสามารถให้การสนับสนุนในเรื่องเหล่านี้ยังไง นี่ก็แปลว่านายกรู้
ว่าเกษตรกรเดือดร้อนยังไงเรื่องปุ๋ย ทีนี้ก็คอยจับตาดูว่า
ข้อสั่งการของนายกเนี่ย มันจะแปรเปลี่ยนมาเป็นแนวปฏิบัติได้ยังไง
เพราะว่าช่วงหลังเนี่ย มีปัญหามารุมมาตุ้มกันเยอะ
นายกก็มีข้อสั่งการเยอะสั่งเรื่องนั้นสั่งเรื่องนี้
มีข่าวอะไรตูมตามขึ้นมาท่านก็สั่งให้แก้ไขทุกเรื่อง
ทีนี้มันสั่งแล้วมันมันได้ผลไหมล่ะครับ
สั่งแล้วมีคนไปติดตามผลไหม สั่งแล้วนายกได้ตามดูไหมว่าที่สั่งไปนั้นเนี่ย
เขาทำอะไรกันไปแค่ไหนยังไงทำได้หรือทำไม่ได้
ถ้าทำไม่ได้เพราะอะไรถ้าทำได้ทำไปแล้วแค่ไหน
เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า
สั่งแล้วได้เรื่องก็มี สั่งแล้วไม่ได้เรื่องก็มี
อันนี้ก็แต่อย่างน้อยก็ได้เห็นภาพว่านายกให้ความสำคัญกับเรื่องราคาปุ๋ย
เอาล่ะนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ คุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
เรื่องของปากท้องสำคัญมากนะครับ